ที่มีการบรรจุกีฬาวอเล็กบอลนะคะ

จะให้นักกีฬารุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเข้าลงแข่งขันค่ะ
ครั้งที่หกปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ
ซึ่งจะแข่งขันกัน ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมปีหน้าค่ะ
ก็เรียกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

วอเล็กบอลนะคะถูกบรรจุในการแข่งขันเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเรืออากาศโทชันวิทย์วงประเสริฐค่ะ
รองประธานแล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียก็เปิดเผย
ว่าการประชุมได้ข้อสรุปให้แต่ละทีมใช้นักกีฬา
ที่เข้าแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีจำนวนสิบเอ็ดคน
โคต้านักกีฬาอายุเกินสามคนนะคะ
ก็จะรวมนักกีฬาทั้งหมดสิบสี่คนด้วยกันค่ะ
เนื่องจากว่าโปรแกรมของเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกม
คาบเกี่ยวกับวอเล็กบอลเนชั่นลีกในเดือนพฤษภาคม
ที่มีกำหนดการแข่งขัน เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ
ส่วนระบบการแข่งขันก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนชาติที่ส่งทีมมาเข้าร่วมแข่งขันค่ะ
อย่างนี้เนี่ยก็มันก็จะน่าจะได้ทั้งเรื่องของการพัฒนานะครับ
นักกีฬารุ่นใหม่ที่ยังไม่ติดทีมชาติแต่กำลังจะติดอะไรพวกนี้นะครับ
ก็จะได้มีโอกาสหาประสบการณ์มากขึ้นนะครับ
แล้วก็ในส่วนของ การดึงดูดผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ผมว่านักกีฬาซีเนียนะครับที่อายุเกินยี่สิบสามเนี่ย
เราก็คงได้ดาราของแต่ละประเทศนะครับ เข้ามาร่วมด้วย
ส่วนสนามที่จะใช้จัดการแข่งขันก็ต้องรอการกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนื่องจากว่าไทยค่ะใช้สองจังหวัดในการจัดการแข่งขันรายการนี้
นั่นก็คือกรุงเทพมหานครกับชนบุรีค่ะ